อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเติมความสนุกให้กับเราก็คือเรื่องราวที่มันอลละหมานชวนอลละเวง
มันมีอะไรอลละเวงกว่าเราสองคนอีกคะคุณ
ผมรอมานานแล้วกับสำหรับเจ้าตัวนี้
บอกเลยว่ามันวุ่นวายมากแต่มันก็มีความน่ารักอยู่ในตัว
เจ้านาคนาคตัวนี้มันเป็นนาคหลงทาง
ไม่ได้ว่าหลงมาจากขบวนแห่นาคที่จะไปบวชไม่เกี่ยว
แต่มันคือนาคตัวเป็นที่มาวุ่นวายกับชาวบ้าน

ไปเจอกับเจ้านาคน้ำขนาดใหญ่ที่เดินหลงเข้ามาในหมู่บ้าน

นอนตากแดดเกาคันคัน
เก่าแล้วก็ถูไถเดินไปเดินมา

ขอปลาจากชาวบ้าน
คือหิว ใช่ โอ้มันมันดูแบบเชื่องมากแล้วดูดิ

ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นอยู่นะเพราะมันเป็นสัตว์ป่านะเอาจริง
อยู่เห็นมันน่ารักแบบนี้ไปเดินรูปหัวมัน
มันกัดนิ้วขาดนะบอก ไม่ได้นะไม่มีใครกล้าจับเนี่ย

ทีนี้นะคุณผู้ชมไปถามว่าไอ้เจ้านาคตัวนี้มันเป็นยังไง

คุณยายประจวบสีเขียวบอกว่านี่ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้มาครั้งแรกนะ
มันเคยมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้มันก็มาอีก

ใช่พฤติกรรมของมันคือชอบโดดลงเล่นน้ำแบบนี้

ชาวบ้านเขาก็เตรียมกระมังเอาไว้มานอนเล่นสบายใจ
คือมันมาเนี่ยนะมันไม่ได้กลัวคนเลยนะ

มันเหมือนกับสัตว์ที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ตามบ้านเรือทั่วไป

พอมันลงน้ำแบบนี้มันทำไงต่อรู้ไหม

แต่ไม่รู้มันหลุดมาจากไหนเหมือนกันนะคะ

จับได้นะสรุปแล้วจับแล้วแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องมาอีก
มาจากไหนน่าสงสัยนะมาจากไหนเนาะ
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่านาคปกติคนเขาก็ไม่ได้เลี้ยงกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าน้องเนี่ยมาจากไหนน้องหลุดมาจากไหนแล้ว
มารอคอยเจ้าของหรือรอคอยใครเนอะ
เออตอนนี้ก็เป็นลอยคอแล้วลอยคออยู่ในกระมังแทน
ให้เห็นความน่ารักแบบนี้มีแบบนี้มาให้ติดตามกันอยู่เรื่อยกับตลอดข่าวของเรานะครับ